ไปดูที่กระบี่มีต่อหัวเสือเนี่ยมาทำรังอยู่บนศาลพระภูมินะ
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมช่วยกันดูพร้อมกันว่า
ลักษณะรังของต่อหัวเสือคล้ายอะไรเอาดูพร้อมกันเลยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมที่แรกมองไปนี่แทบจะไม่เห็นสารพระภูมิเลยนะ
นี่คือเขามาทำรังบังมิดเลยค่ะ
บางคนบอกว่าเนี่ยเหมือนเจดีบางคนบอกเหมือนเป็นสามเหลี่ยมทรงสูง

ใช่นี่คืออยู่หน้าบ้านของนายมนตรี
เป็นชาวบ้านในพื้นที่บ้านถ้ำเสือนะคะ
ที่ตำบลอ่าวลึกใต้อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
คือคนในโลกโซเชียลเขาก็ฮือฮากัน
นี่คุณสืบสกุลถ้าเกิดด้านนี้จะมองเห็นแล้วล่ะว่าเป็นศาล

ชาวกระบี่เนี่ยเขาก็แชร์กันไปเยอะไม่ได้แชร์อย่างเดียวค่ะ
บางคนมาถึงที่หน้าบ้านของนายมนตรีเลย

โดยเจดีรังต่อหัวเสือสูงประมาณสักห้าสิบเซนติเมตร
เกือบสองฟุตนะกว้างสามสิบเซนติเมตร
เจ้าของบ้านบอกว่าต่อหัวเสือมาทำรังอยู่ เจ็ดถึงแปด เดือนแล้วอะค่ะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็ได้แต่ปล่อยให้ต่อทำรังต่อไป
พอเป็นทรงสูงก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลก

ทีนี้ก็จะต้องเตือนด้วยนะคะ
สำหรับใครที่ไปถึงหน้าบ้านของนายมนตรีเลยจะไปกราบไหว้
บางทีต้องระวังเพราะว่าต่อหัวเสือนิสัยเขาก็หวงถิ่นที่อยู่ดุร้าย
บางคนถ้าเกิดว่าโดนต่อหัวเสือต่อยเนี่ยแล้วเกิดแพ้พิษ
มีอันตรายถึงชีวิตได้นะคะ
ยังอยู่กันที่ อำเภอวานอนนิวาสที่จังหวัดสกลนครค่ะ
ไปที่สกลนครบ้างนะคะคุณผู้ ชมครับ
มีพิธีบวงสวงแล้วก็พิธีเบิกเนธพญาวานอน
โอ้โฮ องค์ใหญ่ มากนะ องค์ใหญ่มากค่ะ
สูงประมาณสิบสี่เมตรครึ่ง
นี่อยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอวานอนนิวาส
ก็สร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอนะคะ

เทียบเท่าพญาเต่างอยของอำเภอเต่างอยที่สกลนครนะคุณ
แล้วพญาวานอนก็ใช้งบในการก่อสร้างเนี่ยสองล้านห้าแสนบาท
ก็มาจากแรงศรัทธาของชาวอำเภอวานอนนิวาส
ที่มีการจัดกิจกรรมการระดมเงิน
สร้างเหรียญพญาวานอนจัดมวยการกุศลจัดกิจกรรมเดินวิ่ง
นี่ใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างนี้เจ็ดเดือนนะคะ
ปิดท้ายกันค่ะไปที่จังหวัดฉะเชิงเซา
มีการจัดพิธีบวงสวงเปิดงานนามัศกาลพระพุทธโสธร
แล้วก็งานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จัดอย่างเป็นทางการ
แล้วก็มีเครื่องสังเวยชุดใหญ่ไข่ไก่ต้ม
โอ้โหไข่ไก่ต้มเยอะมากคุณทั้งหมด หนึ่งแสนเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ฟอง
แล้วไข่ทุกฟองเนี่ยนะเมื่อกี้ถ้าเกิดสังเกตดีเขาจะประทับตรายันสีแดง
พอเสร็จพิธีปั๊บเนี่ยก็จะแจกให้กับประชาชน

หลังจากนั้นก็มีการแห่หลวงพ่อโสธรจำลองไปรอบเมือง
มีการแจกสายสินแล้วก็ปะพรมน้ำพระพุทธมนตร์
เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับประชาชน
ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโสธรที่ให้ชาวแปดริ้วเนี่ยได้รอดพ้นจากการระบาดของฝีดาษที่เคยระบาดอย่างหนัก
ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากไปเที่ยวงานนี้สามารถไปได้นะคะ
จัดงานเนี่ยตั้งแต่วันที่ แปด ยาวไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเลยนะคะ